ดูปฏิเหตุบนท้องถนนกันหน่อยค่ะมีสองเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์แรกไปดูกันก่อนเลยคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ระหว่างชาวต่างชาติ
แต่มาเสียชีวิตในเมืองไทยมาเกิดอุบัติเหตุในเมืองไทยนะคะ
เป็นชาวฮังการีสองคนค่ะเขาซิ่งบิ๊กไบท์กันมา
แล้วปรากฏว่าไปชนเข้ากับรถตู้ของชาวญี่ปุ่น ชาวฮังการีทั้งสองคนเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยมหาดเล็กหลวงสองใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ราชดำริค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สภาพนี่พังยับเลยนะคะ
ใกล้ใกล้กันมีรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าภายในห้องโดยสารมีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะ
เสียชีวิตอีกหนึ่งคนนอนทับกันอยู่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายทัชซึโรทากาโอกะเป็นชาวญี่ปุ่น
แล้วก็มีนายคริสเตียนโบโดรกี้ชาวฮังกาเรียน
แล้วก็ผู้เสียชีวิตอีกคนนึงคือนายอดัมบาร็อกเป็นชาวฮังกาเรียนเหมือนกันค่ะ
จากการสอบสวนนายเพิ่มศักดิ์ใหญ่น้อยวัยห้าสิบเจ็ดปี
คนขับรถตู้ให้การว่าเขาขับรถให้กับเจ้านายชาวญี่ปุ่น
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยกลับเข้าที่พักอยู่แล้วค่ะ
อยู่มีบิ๊กไบท์คันนี้ขี่มาอย่างรวดเร็วแล้วก็ชนเข้ากลางลำ
ทำให้รถตู้พลิกคว่ำทันที
และในระหว่างที่ตำรวจกำลังประสานไปยังสถานทูตฮังการีนะคะ
ทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่าผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายคริสเตียนเนี่ย
เสียชีวิตแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนนายทัชโรยังคงรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็คาดว่านายอดำซึ่งเป็นคนขี่รถบิ๊กไบท์
โดยมีนายคริสเตียนเป็นคนซ้อนเนี่ยน่าจะขี่มาด้วยความเร็ว
เพราะว่าทั้งคู่ทำงานอยู่ที่บริษัทรับจองโรงแรมเหมือนกัน
จังหวะที่รถพุ่งชนกันเนี่ยทั้งสองคนคงจะพุ่งทะลุกระจกเข้าไปอยู่ในรถตู้
เพราะว่าสภาพผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตที่เจอเนี่ย
อยู่ในรถตู้ทั้งสามคนเลยแล้วก็เลยน่าจะเสียชีวิตนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะเกิดขึ้นกับรถตู้อีกเหมือนกัน
คราวนี้ที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีบนถนนสายสามสามหนึ่งหน้าโรงงานชายสี่หมี่เกี้ยว
รถตู้โตโยต้าตกร่องกลางถนนสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะคะ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามราย คือนายสมนึกชูสิริวัยห้าสิบสามปีเป็นคนขับ
คนนี้บาดเจ็บสาหัสนะคะกู้ภัยต้องเร่งปั๊มชีพจรยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ ส่วนอีกสองคนเป็นผู้ชายได้รับบาดเจ็บแผลถลอกตามร่างกาย
ผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังว่านายสมนึกเนี่ยขับมาจากจังหวัดสุรินทร์
คือเป็นรถตู้ขนศพอะค่ะ
ขับมาส่งศพคนตายกลับบ้านเกิดที่ชนบุรี

ระหว่างเดินทางกลับจังหวะกำลังเร่งแซงคันหน้า

รถตู้ก็สายไปมาควบคุมไม่ได้
แล้วก็หมุนไปตกร่องกลางแล้วก็หงายท้อง
ทำให้นายสมนึกเสียชีวิต

เขาก็เลยบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเขาก็ตอบไม่ได้ว่านายสมนึกสะดุ้งอะไร
จนทำให้รถมันเสียหลักนั่นสิครับแต่รถตู้คันนี้ใช้บรรทุกส่งศพอยู่เป็นประจำ

คนเขาก็เลยบอกจะไปส่งศพแต่ว่าคนขับก็กลายเป็นศพซะเอง
เหมือนแบบใครเอาไปด้วยหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เนอะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับคุณผู้ชม